หื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
แต่พอสระอัวแฟนเนี่ยยังไม่มีเลยค่ะจะไปแต่งยังไงแล้ววะ สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ แหมวันนี้ดูสิเพื่อนใส่ชุดเจ้าสาวสวยๆเพื่อนแต่งงานไปแล้ว มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะ โอ๊ยแต่ยังดีหน่อยนะคะวันนี้ค่ะแม้ว่าจะหนาวใจแต่ไม่ค่อยหนาวกาย
คนบอกโอ๊ยไหนล่ะปกติหลังวันปิยมหาราชมันต้องหนาวแล้วคุณดาว
เอาเป็นว่าลมหนาวเขาขออภัยเขาขอถอยหลังถอยร่นไปสักนิดนึงนะคะ
แต่เขามาไหมมาแน่นอนแต่ช่วงนี้จะเห็นไหมคะ
ความเขียวบนแผนที่มันจางลงมันลดลงมันน้อยลง
แต่เขายังอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูค่ะ
จุดนั้นยังสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวแต่พื้นที่อื่นเห็นไหมคะ
มีเหลืองแถมบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคกลางแอบปนส้มไปด้วย
นี่แสดงว่าช่วงกลางวันอาจจะร้อนอบอ้าวหน่อยนะคะแต่ก็รอแล้วค่ะ
รออีกสักหน่อยเดี๋ยวเขาลงมาใหม่นะคะสำหรับลมหนาวจากจีน
พูดถึงเรื่องของฝนตรวจสอบตีห้าห้าสิบสองนาทีภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ณช่วงเวลานี้มีฝนในทะเลก่อนนะก่อตัวในทะเลอ่าวไทย
และมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นที่ภาคใต้ตอนล่างยะลานราธิวาส
กลุ่มฝนกลุ่มนี้เดี๋ยวเขาขึ้นฝั่งนะคะแล้วมาตกในพื้นที่ค่ะ
อะ พอพูดถึงเรื่องของฝนแล้วลมเป็นปัจจัยสำคัญเลย
ฝนสำหรับการเกิดฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้นะคะ
พื้นที่ภาคใต้ยังคงฝนตกหนักต่อเนื่องเพราะหนึ่ง
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดจากฝั่งอันดามันขึ้นไป
และแถมมีนู่นฝั่งนู้นค่ะเขาเรียกว่าลมตะวันออก
ลมตะวันออกก็พัดพาเอาความชื้นจากทะเลอ่าวไทย
เข้ามาในพื้นที่อีกแหมสองประสานทำงานกันดีดีนะคะ
จากพื้นที่ภาคใต้ที่มีฝนแล้ว
พื้นที่ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลอาจจะมีฝนด้วย
แต่เป็นฝนเบาบางค่ะตกแบบมาไวไปไว
พื้นที่ภาคใต้ตอนเช้าไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะคะเห็นไหมคะ
ทั้งพื้นที่เลยทั้งประเทศเลยไม่ค่อยมีฝน
แต่ฝนภาคใต้จะมาในช่วงบ่าย
และจะตกหนักมากๆเลยในช่วงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
พื้นที่ภาคใต้นอกจากลมสองฝั่งแล้วมีร่องฝนด้วยนะคุณผู้ชม
มีร่องฝนเกิดขึ้นที่พื้นที่ภาคใต้ด้วยนะคะแหม
ไม่ใช่สองประสานแล้วสิสามประสานทำงานกันช่วงนี้
ภาคใต้ระมัดระวังภัยที่จะเกิดจาก
น้ำท่วมฉับพลันดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลาก
ส่วนคลื่นนะคะแม้ว่าจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้

เป็นห่วงเฉพาะจุดที่มีฝนเท่านั้นในทะเลอันดามัน
ส่วนอ่าวไทยสบายค่ะคลื่นราบเรียบสงบค่ะ
คุณผู้ชมคะใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้
บอกภาคกลางเนี่ยไม่ค่อยจะหนาวเลยนะโอ้ทำยังไงดีนะ
เอาไม่เป็นไรละกันนะคะคุณผู้ชมสภาพอากาศในช่วงนี้
แม้ว่าคุณผู้ชมจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ลองหาพื้นที่ที่ไปเที่ยวดูนะคะ
เขาบอกว่าเขื่อนลำตะคองเนี่ย ไม่ต้องไปไกลขับรถไปแป๊บเดียวกลางเต็นท์ตื่นเช้าขึ้นมาเฮ้ย